กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับคุณผู้ชมก็ไลน์กันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
บอกเล่าถึงเรื่องราวที่คุณผู้ชมนั้นเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์รวมไปถึงการเป็นจิตอาสาด้วย
ใช่ค่ะมีหลายท่านส่งมานะคะว่าไปทำหน้าที่จิตอาสาที่บริเวณผ่านฟ้า
รวมไปถึงได้ไปร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์ที่วัดภูเขาทองด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถส่งมาได้นะคะว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำหน้าที่จิตอาสาที่ไหนบ้างนะคะ
และช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราธานีนะครับชาวบ้านเกาะเต่าครับ
นั่นเขาก็จัดทำคลิปวิดีโอประกอบเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง
เพื่อแสดงถึงความอาลัยเนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
งานชิ้นนี้นะครับนับว่าเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญเลยครับของชาวบ้านเกาะเต่าในอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ได้นำมาเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ใน ยูทูบ ความยาวประมาณ หก นาทีนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามีภาพของชาวบ้านชาวเกาะเตาเนี่ย
ทุกหมู่ทุกเหล่าเลยนะครับพร้อมด้วยชาวต่างชาติด้วย
ก็ร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง
ซึ่งสร้างความประทับใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลเกาะเต่าก็เล่าว่าคลิปวิดีโอชิ้นนี้ครับเกิดจากแนวคิดของชาวบ้านบนเกาะเต่าอย่างแท้จริงและเป็นการขับร้องที่
และเสียงทั้งหมดนะครับถูกถ่ายทอดจากคนกลุ่มอาชีพ
ทุกกลุ่มอาชีพเลยครับทุกเพศทุกวัยที่อาศัยอยู่บนเกาะเล็ก
กลางทะเลอ่าวไทยซึ่งก็มีหัวใจที่จงรักภักดีอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ
โดยมีกลุ่มจิตอาสาก็ช่วยกันถ่ายทำตามจุดต่างบนเกาะเต่า
อันเป็นการร่วมใจกันช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
เพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านที่ทรงลำบากตรากตรำเพื่อคนไทยมาโดยตลอด
ระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชนะครับ
หลวงราชการที่เก้าอย่างหาที่สุดมีได้
แต่เนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่หลายคนครับไม่สะดวกที่จะเดินทางไปร่วมงานพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้ได้
จึงอยากจะจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ในนามประสบกรณิกรชาวไทยกลุ่มเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่ง
เพื่อแสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่านและจะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
รวมทั้งคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งการแสดงที่หาชมได้ยากนะคะ
สำหรับการแสดงสีซอในจังหวะซอโศกประกอบบทกวีของเหล่าศิลปินซอพื้นบ้านในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่ร่วมกันแสดงภายในงานนิทัศกาลส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เสียงซอที่คุณผู้ชมได้รับฟังกันอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นฝีมือของศิลปินซอพื้นบ้านทั้งสองท่าน
ที่ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมสีซอในจังหวะซอโศก
ประกอบบทกวีถวายอาลัยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ขับร้องโดยนายสุรศักดิ์สืบสหการ
ศิลปินดีเด่นภูมิบ้านภูมิเมืองสุรินสาขาทัศนสิน
และอดีตข้าราชการบำนานสอนศิลปะ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินทร์
ซึ่งเป็นผู้แต่งบทกวีนี้ด้วย
โดยเฉพาะมือซอที่สวมแว่นตาดำนี้นะคะ
คือนายเอกภาพหรือว่าอาจารย์มณีผาดผล
ศิลปินซอพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์
อดีตมือซอวงกันตรึมร็อกดากี้
ปัจจุบันค่ะแม้ว่าจะตาบอดทั้งสองข้าง
แต่ก็สามารถสีซอในจังหวะซอโศกออกมาได้อย่างไพร้อนะคะ

พร้อมกับการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

เกิดขึ้นจากการร่วมมือของกลุ่มครูศิลปะในจังหวัดสุรินทร์
ประกอบด้วยครูศิลปะคณาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษา
และศิลปินอิสระร่วมกันจัดขึ้น
บริเวณลานกิจกรรมห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาสุรินทร์อำเภอเมืองค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่นิทัศกาลศิลปะ
เสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าจัดให้มีขึ้น
เพื่อเป็นการร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ

น้อมนำเรื่องราวอันงดงามของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงที่บันเลงโดยจังหวะซอโศก
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์

ฝีมือของครูศิลปะและศิลปินอิสระหลายแขนง
ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์และวรรณกรรม
เพื่อน้อมนำแนวทางเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพ
ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของพระองค์
ในฐานะทรงเป็นอัคระศิลปิน

ดำรงไว้ซึ่งความเป็นมรดกของชาติไทย
และแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อพระองค์ด้วยค่ะ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมจนถึงช่วงท้าย
และขอบคุณทุกข้อความไลน์เลยนะครับ
ที่ร่วมจัดรายการสดกับเราในวันนี้
ในวันนี้นะครับไทยรัฐทีวีขอทิ้งท้ายครับ
เราได้จัดทำมานะครับในช่วงรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์ในวันนี้
จะทิ้งท้ายไปด้วยประมวลภาพการแสดงความอาลัยต่อ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ที่ประสบกรณิกรทั่วไทยตั้งใจน้อมถวายบังคมลา
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพนั่นเองนะครับ
ส่วนในช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วต้องลาไปก่อน

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับ